พาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อย
อยู่ใกล้กรุงเทพอย่างสระบุรี
แล้วไปกราบไหว้ที่ไหนอะไรยังไงติดตามกันเลยครับ
สาธุก่อนนะแล้วถามด้วยสองสาวคุณเคยไปไหม

ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแต่ที่นี่โอ้โหดูพระพุทธรูปท่านสวยงามอยู่นะครับ
นี่คือหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในตำบลโค

ที่เห็นอยู่เนี่ยคือองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐาน
อยู่ในวิหารริมคลองระพีพัฒน์
เขาบอกว่านี่คือวิหารเดียว

แต่เนี่ยเขาบอกว่ามีชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ
เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันแน่นทุกวัน

ปรารถนาตามชื่อของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง

ซึ่งตัววิหารก็มีความสวยงาม

เดี๋ยวจะได้เห็นภาพรวมนะครับ
นอกจากนี้ยังสามารถไปแวะเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวอื่น
ที่อยู่ใกล้กับวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วย
แล้วก็อยู่ใกล้กับประตูระบายน้ำพระเอกาทศรษศาลเจ้าพ่อหมื่นราม
เรียกได้ว่าไปเที่ยวไปไหว้กันได้ทั้งวัน
สระบุรีต้องถือว่าใกล้กับกรุงเทพนะไม่ได้ห่างไกลเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่แถวนั้นก็สามารถแวะเวียนกันไปกราบไหว้ได้
ลาไปสระบุรีคุณไปซื้ออะไร ไปซื้อ
ไปซื้อกะหรี่ปั๊บ

ซื้อกินเองและถ้ามีเวลาก็จะซื้อมาฝากหลายท่าน

ยได้กิน